พูดถึงเรื่องโสดมีใครโสดนานกว่านี้ไหม

ข่าวฉันก็จะมาแย่งข่าวฉันนะ

เราใจ เขาว่า
เขาบอกเขาชอบพี่เคนมากอยากร่วมงานมาก
เพราะอะไรรู้ไหมงานบอลตอนช่องสามเนี่ย
เออพี่เคนเขาแบบมอบเหรียญให้ไง

ไปกับเฟย์ไปกินแบบว่าซาซิมินู่นนั่นนี่

ไปฟังหน่อยสิคะว่าพี่เคนเนี่ยเป็นขวัญใจของเกรทยังไงบ้างคะ
พี่เคนผมจำได้เลยตอนผมเข้ามาช่องใหม่

พี่เคนเอาถ้วยรางวัล Man of the Match มาให้ผม
เคนน่ารักมากทุกวันนี้เจอก็น่ารักมากแต่ว่าไม่เคยได้ทำงานร่วมกัน

เรากำลังจะมีงานที่ได้ทำกับกองพี่แอน
แต่พี่แอนก็เป็นไอดอลในเรื่องของการดูแลตัวเองการออกกำลังกาย
แล้วก็แบบพี่แอนน่ารักมากเคยไปกินไปทานข้าวด้วยกันพูดคุยกัน